อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วนะคะ
มะนาวเนี่ยนะเอาไปทำอาหารได้เยอะแล้วก็ไปบีบใส่น้ำอุ่น
ตอนเช้านี่ดีต่อสุขภาพเลยค่ะและถ้าหากว่าจะหาเครื่องดื่มยามเช้า
ของดิฉันวันนี้นะมีกาแฟเสิร์ฟพร้อมกับแจกมะนาวด้วย
แต่จะบอกอย่างนี้นะคะว่าเราต้องเช็คสภาพอากาศกันหน่อย
เพราะช่วงนี้เช้าเช้าเนี่ยหนาวจัดนะคะแถมภาคใต้ช่วงนี้ฝนตกหนักถึงหนักมาก
กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนมาเลยนะคะ
สภาพอากาศเนี่ยนะคะช่วงนี้จะมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดมาค่อนข้างแรงนะคะ
ก็ส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้จะมีคลื่นสูงมากหน่อย
เนื่องจากว่านอกจากลมแรงแล้วยังมีลมหนาวจากประเทศจีนนะคะ
แผ่ทับลงมาประเทศไทยทำให้ทั้งหนาวแล้วก็ทั้งฝนด้วย
สังเกตค่ะลมมรสุมพัดผ่านภาคใต้ตอนล่างโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรเลยนะคะ
ดังนั้นชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
แนะนำอย่างนี้ดีกว่าเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้ไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม
เพื่อให้เห็นภาพการพยากรณากาศที่ชัดเจนมากขึ้นและได้วางแผนการใช้ชีวิตนะคะ
เรามาดูสภาพอากาศในภาพรวมกันหน่อยนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานดึกถึงเช้าเนี่ยอากาศหนาวเย็นอากาศแห้งด้วย
ยอดดอยยอดภูมีน้ำค้างแข็งนะคะ
อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ หนึ่งถึงสิบสาม องศาเซลเซียสมีลมพัดแรงด้วย
เกษตรกรให้ระมัดระวังโรคราน้ำค้างในพืชตระกูลกะหล่ำและผักกาดค่ะ
ควรหาวัสดุป้องกันลมพัดแรงให้กับสัตว์เลี้ยงและระมัดระวังอันตรายจากไฟไหม้
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกดึกถึงเช้าอากาศเย็นมีลมพัดแรงกลางวันร้อนจัดนะคะ
ทะเลห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรเลยค่ะ
เกษตรกรควรลดการให้อาหารสัตว์น้ำในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง
และควรค้ำยันกิ่งไม้ผลให้แข็งแรงด้วย
ส่วนภาคใต้ต้องย้ำเตือนกันหน่อยนะคะ
เฉพาะภาคใต้ในจังหวัดนครศรีธรรมราชสงขาปัตตานี
นราธิวาสรวมถึงตรังและสตูนนะคะ
ต้องระมัดระวังคลื่นลมนะคะ
โดยเฉพาะจะมีฝนตกประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
จุดที่มีฝนคลื่นสูงสี่เมตรค่ะ
ดังนั้นต้องระมัดระวังอันตรายจากคลื่นสูงซัดฝั่งเรือเล็ก

ส่วนเกษตรกรให้รับระวังภัยจากธรรมชาติ

ต้องออกเรือช่วงนี้แนะนำว่างดก่อนพักก่อนนะคะ
เพราะช่วงนี้อากาศหนาวมาอีกแล้วนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะได้คลายหนาวด้วยการหาเครื่องดื่มอุ่น
มีมะนาวแจกฟรีไม่ต้องเสียสตุ้งสตางค์กันด้วยจ้า
ว่าแล้วไปเก็บมะนาวก่อนนะคะยังเหลืออีกตั้งเยอะเลยค่ะ